ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ
บอกเลยว่าเธอเป็นสาวน้อยน่ารัก

สวัสดีค่ะ

เต้นก็หมดเวลาแล้วค่ะกลับบ้านได้เลยค่ะ

โธ่พิมจ๋าน่ารักจังเลย

สวัสดีค่ะคุณพีมน้ำที่บ้านไม่ไหลเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เป๊กกี้น้ำไม่ไหลหรอคะ

ยี่สิบเดือนเองนะที่บ้านไม่ไหลค่ะ

ได้ค่ะ ลองลองน้ำฝนที่บ้านเลยค่ะพี่เป๊กกี้

เวลาซื้อนี่พลิกดูป้ายราคาบ้างไหม
ก็ดูค่ะยิ่งป้ายเซลล์ยิ่งต้องพลิกดูใหญ่เลยค่ะ

นอกจากเป๊กจะยืนเป็นสง่าราคีอยู่ตรงนี้แล้ว

ตีค่ะ ค่ะเป็นมีผู้ช่วยให้คุณพิมด้วยค่ะ

สวัสดีค่ะ

ขอให้คุณทำเงินไปได้เยอะแล้วกันค่ะ
ขอให้ครบแปดข้อค่ะหนึ่ง สอง สามเฮ้
มาเข้าสู่การแข่งขันค่ะ
คำถามข้อแรกของชิ้น ไหนราคาถูกที่สุด ค่ะ
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนี้

ยี่สิบ สี่สิบ เอ้า อย่าเรียกทำไมเดี๋ยวงง

เห็นนั่งนับสักพักแล้วก็มีอยู่สี่สิบเนี่ย
ก็ใช่ไงเพราะมีสี่สิบถึงต้องนับ
ทำไมอะ นับเพื่อ
นับไปเรื่อยๆเผื่อมันจะเพิ่มขึ้นมา

นี่นับตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้ก็ยังเหลือสี่สิบเท่าเดิม
ก็ทำงานทำมาหากินเงินมันจะได้เพิ่มขึ้น

อย่าคอยวาสนาอย่าเสวนาคนชั่ว

อย่าถามคนข้างบ้าน

และอย่ามีผัวเป็นตัวตน ใช่ ตายแล้ว อันหลัง นี่โดน ใจมาก พูด ซะอยาก มี

นั้น อ่า อันนี้เป็นคำคุณไม่ออกไป
ทำงานคุณจะมีเงินเหรอใช่ไหม อันนี้เรื่องจริง

มุกอะไรนะครับ วิชาการ อะไร เธอฉันขอไปอยู่กับเธอด้วยสิ

แล้วพอ ใครอะ เอ้ยเอา อ้าวกระถิ
ซื้ออะไรอะ เป็นไร อะ โอ้ย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย โอ้ยอะไรมา
เดี๋ยวสงสัยของขึ้นแน่เลย เฮ้ยดูดมาเต็มเลย โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย

กินน้ำหน่อย อ้าว เออกินเลย
เนี่ย นี่เหนื่อยไปทำอะไร มาเหนื่อยฮะ เหนื่อยพี่ ทำงานบ้านน่ะดิบ้านหลังใหญ่ใหญ่
เฮ้ย นี่อย่าบอกว่าคุณหญิงที่อยู่บ้านเออ
บ้านคุณที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่เนื้อที่สองไร่

นับวันนี่ยิ่งเล่น กาก

คุณผู้หญิงไม่เอาคนใช้มามาซื้อเลยฮะ เออ อุ้ย นี่เป็นคุณผู้
หญิงบ้านหลังนี้เหรอฮะ เฮ้ย นี่อย่าบอกนะบ้านหลังนี้ ใช่ค่ะ
คุณผู้หญิง เฮ้ย เอ้าแล้ว ใช่
คุณเป็นเจ้าของบ้านเหรอฮะ อ้าว แล้วบอกเป็นบ้านของคุณผู้หญิงไง เป็นคนใช้ค่ะ บ้าน
ผู้หญิงไง อ๋อบ้านคุณผู้หญิงไม่ใช่บ้านคุณ โอ้ยเสียเวลานับเงินกูด้วย ไม่ใช่บ้านหนู
เมื่อยเมื่อย บ้านหลัง ใหญ่ทำงานบ้านทั้งวันเลยอุ้ยมีคนใช้สิบ ไปทำอะไร มาเมื่อย
เอ้ามีทั้งสิบ
คนทำไมไม่แบ่งกันทำล่ะ เออ
คนใช้นิ้วชี้สั่งสั่งสั่งสั่งเนี่ยสิบ

หนูเนี่ยทำอยู่คนเดียว อ๋อ คนใช้มีคนเดียว
เอ้ยลาออกไหม
โอ้ยพี่ลาออกได้ไงแล้วจะเอาอะไรกินน่ะ

หน้าตาหนูโอเคนะ
หลิวเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับพี่
หนูจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป

อยู่กับพี่พี่จะไม่ให้หนูทำอะไรเลย
เฮ้ย สุดยอดแล้วพี่อะ

แล้วดูซิว่าเราจะเอาอะไรกินกันข้าว เดี๋ยวไปนั่งนับเงินสี่สิบอีก เออ นี่ตกลงเออ แล้วคุณมาที่ร้านคุณจะซื้ออะไรต้องการให้ต้องการอะไรจากพวกผมเนี่ย คือบ้านมัน

พี่พี่มีตัวช่วยไหมอะ เอ้าอุ้ยนี่

ไม่คุณนายอะเขาจะทำบุญบ้านไงพี่ เออ
แล้วทีเนี้ยเขาใช้หนูทำทำงานบ้านทั้งหลัง แล้วหนูจะทำคนเดียวไหวไหมพี่มีตัวช่วยไหม เฮ้ย เอาให้น้องดิ เอานี้ไปน้องเอ๋ยนี่คือตัวช่วยที่
ยาขจัดคราบในห้องน้ำหนูจะได้ไม่ต้องใช้แรงเยอะ

อันนี้ถูก กว่า อันนี้ถูกเลย ของพี่ถูกกว่า อันนี้ถูก อันนี้ถูกสุด

แบบไหนอะ อ้าวแล้วตกลงสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด
คำถามข้อแรกของคุณพิมในวันนี้
ไม่รู้ว่าคุณพิมจะรู้
และผ่านคำถามข้อแรกไปได้หรือไม่

แต่ตอนนี้ได้เวลาลุ้นรางวัลของผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
ตั้งใจดูดีนะครับ
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าดอยที่ไหน

สำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ดอยสุเทพ ดอยปุย
สอง ดอยผ้าห่มปก
สาม ดอยอินถนน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

Jingle bell jingle bell jingle all the way อะไรอะ

จูงกันไปจูงกันไปภาวัดใหม่พี่เลน
เย็นสี่โมงเย็น ดีมาก ไว้เผา เฮ้ยจริง เฮ้ยมาแล้วกวางเรนเดียว
ซานต้าค่ะ ปีใหม่นี้หนูขอผู้ชายดีๆสักคนได้ไหมคะ เอาแบบ
ล่ำล่ำรวยรวยๆ ใส่สูทผูกไท
ขี่บิ๊กไบค์คันใหญ่ๆ ท่อดั

นะ จัดให้น้องเลยน้องต้องการ ฮะ